ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งคือเป็นร้านอาหารที่เปิดเป็นวงดนตรีสด
แล้วก็มีลานให้เต้นกันด้วยแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันของลูกค้าในร้านเนี่ยนะฮะ
จนถึงขนาดมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดและมีคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ

โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านนะฮะ
ความวุ่นวายเกิดขึ้นคุณผู้ชมเห็นกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ไหมฮะ
เริ่มลุกฮือกันไปแล้วแล้วค่อยเดินไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
สักพักจะเห็นคนในร้านเขาก็เริ่มเดินเข้าไป
บางคนเดินไปจะห้ามบางคนเดินไปเพิ่มเติมกำลังกันเข้าไปตรงนั้นคุณ
สักพักหนึ่งจะเห็นนี่มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วนะฮะ
แล้วก็ลากกันออกมาจนกระทั่งใกล้หน้ากล้องวงจรปิด
และสักพักหนึ่งอย่างที่ได้เห็นในคลิปตั้งแต่ต้นนะฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับ
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม
เวลาสักเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับ
เหตุการณ์มีผู้บาดเจ็บก็คือนายสิวาพบวันดีอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณท้องหนึ่งนัดอาการสาหัส
เพราะกระสุนโดนเข้าไปถึงอวัยวะภายในกระเพาะม้ามลำไส้
กระสุนฝังในไม่สามารถผ่าออกมาได้นะฮะ
จึงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหา
จนถึงทุกวันนี้นี่คุณผู้ชมตอนได้ยินเสียงปืน

ก็พยายามพยุงตัวของนายศิวาที่ถูกยิงเข้าท้องเนี่ยนะฮะไปหาหมอนะครับ

นายซีวาผู้บาดเจ็บลุกขึ้นเต้นตามเพลง
อย่างที่บอกไปร้านแห่งนี้มันเป็นร้านอาหารลักษณะ
มีวงดนตรีสดนะฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือมีลานให้ลุกขึ้นเต้นกัน
พอดื่มกันได้ที่แล้วมันก็จะมีลานให้ขึ้นเต้นกัน

และมีจังหวะหนึ่งที่นายซีวาเผลอไปเต้น
แล้วก็โดนตัวผู้หญิงโต๊ะข้าง
ทำให้ฝั่งคนที่มากับผู้หญิงโต๊ะข้างเริ่มไม่พอใจ

ก็คือนายเฉลิมเกียรติชัยเสนาหรือว่านายแมนนะฮะ
ซึ่งมากับผู้หญิงกลุ่มนั้นเขาไม่พอใจครับ
จึงชวนนายซีวาออกมาเคลียร์กันข้างนอก
มีคลิปหนึ่งนะที่เป็นคลิปขาวดำเนี่ยนะฮะ
ภาพขาวดำก็เป็นขณะที่ออกมาเคลียร์กันอยู่ด้านนอกนะฮะ
ทีนี้ทางเจ้าของร้านตอนเคลียร์กัน
ทางเจ้าของร้านทางกาดก็เห็นแล้ว
ว่ามันมีเรื่องมีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นภายในร้านนะฮะ
เจ้าของร้านพยายามห้ามปรามเพราะเกรงว่าจะมีเรื่อง
แต่กลุ่มของนายแมนผู้ก่อเหตุก็ไม่ยอมครับ
หมัดชกต่อยนายซีวาทำให้เจ้าของร้านก็เข้ามาร่วมคุณ
ร่วมไปร่วมมากลายเป็นร่วมวงรุมชกต่อยกันไปด้วย
และหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะครับ
พ่อของผู้บาดเจ็บพ่อของนายซีวาเปิดเผยบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว
ตัวของนายแมนผู้ก่อเหตุก็เคยยิงคนเจ็บปางตาย

เหตุใดถึงไม่ถูกจับตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับ
กระทั่งมาก่อเหตุกับลูกของเขาซ้ำอีกนะฮะ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมตำรวจสพเกษตรวิสัย

ซึ่งสารภาพนะว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริง
เพราะว่าตอนแรกคุณคือตอนแรกที่มีรายงานออกมา
คือไม่รู้ว่ากระสุนปืนมันมาจากทิศทางไหน
สุดท้ายก็ต้องดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดในร้าน
แล้วก็รู้เลยว่าคู่อริของผู้บาดเจ็บคือนายซีวา

นี่ฮะนายแมนสารภาพแบบนี้ครับ
คือเขาไปกับกลุ่มหญิงสาว
แล้วก็หญิงสาวลุกขึ้นไปเต้น
นายซีวามาเต้นใกล้
แล้วนายซีวามาจับอวัยวะเพศหญิงสาวในกลุ่ม

ตอนที่มีเรื่องกันเนี่ยตัวของนายแมนบอก

แต่ทีนี้ฝั่งของนายซีวาผู้บาดเจ็บ

เขาเลยต้องใช้อาวุธปืนยิงสวนไปนะฮะ
เขามาจับอวัยวะเพศของพี่สาวที่ไปด้วยกันครับ
แล้วผมพยายามเดินออกมา
แล้วข้างนอกเขาก็ตามตามมาอยู่ในกล้องวงจรปิด
เห็นอยู่ครับ

ว่าคือตอนนี้รู้สึกผิดที่ทำไปนะฮะ
และอยากจะขอโทษผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองพกพาอาวุธปืน
ซึ่งตำรวจจะคุมตัวส่งสารฝากขังในวันพรุ่งนี้
โดยจะคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะฮะ
นี่คุณผู้ชมเนี่ยร้านเนี่ยอย่างที่บอกไปมีวงดนตรีสดนะฮะ
แล้วก็มีลานเต้นนะครับตอนที่เกิดเหตุนะตอนที่กลุ่มผู้ชาย
เขาเดินไปด้านหลังกล้องวงจรปิดตรงโต๊ะข้างหลังนะคุณ
ดนตรีเริ่มเห็นแล้วนะครับ

คุณผู้ชมได้ยินเสียงดนตรีนะนี่ลองฟังดูเนี่ยมันมีดนตรีอยู่และสักพักหนึ่ง
ตอนกลุ่มผู้ชายแล้วก็กลุ่มผู้หญิงบางคนเนี่ยโอ้โหเริ่มไปรุมไปตีกันแล้วเนี่ย
บอกว่าใจเย็นครับคุณลูกค้าใจเย็นครับคุณลูกค้า

เพราะว่ากลุ่มนี้เขาก็หัวร้อนเขาไม่ฟังกันแล้ว
กระทั่งรุมต่อยกันแล้วก็ยิงกันนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังร้านอาหารที่เกิดเหตุ

แล้วก็ไม่มีการเปิดบริการเมื่อคืนนี้

บอกว่าหลังจากร้านอาหารแห่งนี้เปิดให้บริการ
มักจะมีคอนเสิร์ตมีดนตรีสดมาเล่นเป็นประจำ
ก็ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ
ส่วนเรื่องของการทะเลาะวิวาสก็จะมีอยู่เป็นประจำ
ส่วนมากจะเป็นช่วงหลังร้านปิดคุณ
คือกลุ่มวัยรุ่นก็จะติดลมกัน
หรือบางทีก็มีเรื่องเพราะเล่าเข้าปากนะฮะก็จะชกต่อยกันนะฮะ
ล่าสุดพอได้ยินข่าวนี้ที่มีการยิงกันถึงเลือดตกยางออก

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบให้ถี่ขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้อีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุใหญ่ที่ทางหน่วยงานในพื้นที่
ต้องตรวจสอบเรื่องของร้านอาหารสถานบันเทิงเหล่านี้ด้วยนะ